ผู้ชายกับการกินดื่มเที่ยวเนี่ยมันของคู่กันคู่กัน บางทีมันก็อยากจะนั่งกินมันทั้งคืนเลย แต่แฟนก็ชอบโทรตามอยู่เรื่อย มันเลยเกิดเป็นฉาก ยังไม่อยากกลับโว้ย อัดยาวไปเลยพี่ยิ่งดึกยิ่งคึกยิ่งดึกยิ่งคึก โอ้โห พี่คนนี้กินจนตัวบวมเลย อื้อหือสนุกกันจนสะบ้านช่องไม่ยอมกลับอย่างนี้ อยากจะรู้จังว่ารู้สึกยังไง
เวลาแฟนตามกลับบ้าน ก็คือเป็นคนมีเพื่อนเยอะครับผมพอเวลาไปกันเนี่ยต้องมันต้องเอาให้สุดเหมือนเขาไปซื้อของหรืออะไรอย่างงี้เขาก็ต้องซื้อให้สุดของเขาอะไรเงี้ยเราก็ยังยังเข้าใจเขาเลย ทำไมไปกินเหล้ากับเพื่อนต้องโทรตามด้วย ผมไม่เข้าใจจริงๆ อยู่กับแฟนแม่งก็ต้องมานั่งทำกับข้าวให้ นู่นนี่นั่นฟังมันบ่นเรื่องเพื่อนมันบ้างเรื่องอะไรบ้างเงี้ยแต่ไอ้แค่ผมไปกินเหล้ากับเพื่อนแค่เนี้ยให้
ผมไปแม่งไม่ได้เหรอครับ นานๆทีได้ออกมากินเหล้ากับเพื่อนนะไม่รู้จะตามอะไรลักหนา ไปช้อปปิ้งเคยตามปะมือมันไม่ว่างตลอดนะมือมันต้องถือแก้ว เข้าใจนะว่าอยากตามมาด้วยอะขนาดว่าเช็คอินว่าอยู่ที่ไหนก็ยังไม่ไว้ใจมาด้วยเลยก็ได้งั้นอะสิงเลยมานั่งบนตักเลยดีกว่า เชื่อเหอะยังไงสาวๆก็ยังอยากให้หนุ่มๆกลับบ้านให้ได้แต่ถ้าไม่รู้จะพูดยังไงวันนี้เรามี
นานๆทีไงได้เจอเพื่อน
เอะอะก็จะไปเที่ยวแต่กับเพื่อนอะ
ให้เขารออยู่อย่างเงี้ยก็เสียใจรู้เปล่า
ไปเที่ยวสนุกนะยาหยีไม่ต้องรีบกลับก็ได้
นานๆทีเขาจะไปก็ให้เขาไปหน่อยละกัน
ติดเพื่อนจนไม่สนใจกูเลยนะ

เออไปเลยไปไหนก็ไป
ไหนเช็คกันอีกทีว่าสาวๆ

รอจนเป็นหมาหงอยแล้วเนี่ย
ลืมไปหรือเปล่าว่าเขาอะรออยู่

ผู้ชายติดเที่ยวจนไม่ยอมกลับบ้าน